ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าจงอางภาคใต้ทำไมตัวมันใหญ่ใหญ่

คราวนี้ห้าเมตรครับมาชูคออยู่ในสวนปามฮะ
แล้วเกือบจะฉกน้องหมาไปแล้วนะครับดีนะครับพี่กู้ภัยมาเป็นพระเอกฮะ

นี่หมาสองตัวนี้นะมันทำหน้าที่ของมันอย่างสุดฤทธิสุดเด็ดเลย
เห่าขู่ด้วยนะเห่าขู่จงอางตัวใหญ่ไม่ยอมหนีด้วย
แล้วไม่ดูเหมือนว่าหมามันจะไม่กลัวงูเลยสักนิดเดียว
เนี่ยฮะโอ้โหมันจ้องกันเขม่งเลยนะ
คนที่ไปเจอเหตุการณ์นี้คือนางกรยาร่องลอยอายุห้าสิบปีครับ
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับสี่ หมู่สามตำบลทุ่งปรางอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะเธอเนี่ยกำลังนั่งคุยอยู่กับญาติญาติกับเพื่อนบ้านเนี่ยปรากฏว่าหมามันเห่า
เลี้ยงไว้สองตัวเห่าอะไรอะแล้วเห่าแบบผิดปกติอยู่ในสวนปามนะครับ
ตอนแรกก็คิดว่าอ้าวใครแปลกหน้าเข้ามาหรือเปล่าก็เลยเดินไปดูครับ
ก็ตกใจร้องเสียงหลงเหมือนกันเห็นงูจงอางเนี่ยกำลังชูคอชูสูงประมาณเมตรหนึ่งอะครับ
แล้วพยายามจะฉกสุนัขที่เลี้ยงไว้สองตัวของเธอด้วยนะครับ
ซึ่งก็เห่าสู้งูจงอางอยู่อย่างในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไป
ก็เลยแจ้งพี่นี่แหละพี่กู้ภัยให้มาช่วย
นายพรณฑีพรมทองนะครับเป็นกู้ภัย ใต้เต็กตึงสิชนครับ
มากับห่วงอุปกรณ์จับงูครับแล้วก็อาศัยจังหวัดที่งูตกใจ
พยายามเลื้อยหนีเข้าซ่อนตัวในพงหญ้าเนี่ยก็ใช้บ่วงคล้องคอจับเอาไว้ได้
ท่ามกลางเสียงโอ้โหคุณผู้ชมดูดินี่ถ้าคนไปยืนต่อก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนได้อะ
นะครับนั่นแหละครับใช้เวลายี่สิบนาทีเท่านั้นจับได้สำเร็จวัดความยาวได้
เอาความยาวไปด้วยนะห้าเมตรน้ำหนักไปด้วยแปดกิโลกรัมนะครับ
จึงเอาใส่กระสอบนะครับแล้วก็ท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านนะครับ
นั้นก็บอกว่าโอ้โหจับได้รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย

คืนสู่ธรรมชาติ ครับผม ต่อไป แล้วมันก็กลับมาที่เดิม